โคราชนะฮะจะพาไปทานของแซ่บของอร่อยกับร้านนี้ฟังชื่อแล้วใจคอไม่ค่อยจะดี
ร้านยำ เฉยชา มันเยอะเหรออืม
อย่าเฉยชาสิจ๊ะ
อะมาไปดูกันรับรองว่ารสชาติจะดีไม่มีเฉยชา
ร้านนี้ก็เปิดขายยำทุกชนิดนะ ยำหมูยำเนื้อหรือจะ เป็น ยำทะเลสองที แซง ลูกเปีย
มีเหมือนกันอีสานเขาก็มีอาหารทะเลเหมือนกันนะครับนี่
เขาก็นำเข้ามาสดใหม่แหละเขายืนยันตรงนี้ได้เลย
นอกจากนี้ยังมีเมนูพวกของทานเล่น สแน็คสแน็ค อ่าอย่างเช่น
เขาบอกว่ามีชากาแฟแล้วก็น้ำหวานให้บริการอีกด้วย
แล้วถามว่าจานหนึ่งมันแพงไหมอะ ไอ้อร่อยแซ่บแบบเนี้ยสิบเก้าบาทเองนะ เท่าไหร่คะ
จานละสิบเก้าบาท ไปถามคุณวีระคงกระโทกเล่าว่า โอ้
ที่ขายยำจานละสิบเก้าเนี่ยดึงดูดลูกค้าก่อนไง
ให้เขามาติดใจเราไงจะได้ในทุกกลุ่มเลย
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นไหนใครก็ชอบ
จานละสิบเก้าบาทมันถูกอิ่มกำลังพอดีไง
แล้วถามว่าปริมาณให้เยอะไหมก็สมราคานะสิบเก้าบาทอะ
บางคนอย่างผมหลังผมก็ทานไม่เยอะแล้ว
ใช่ไหมก็กินแล้วมันไม่ค่อยย่อย
เน้นทานไม่เยอะแต่ทานบ่อย แล้วก็ทานหลากหลายด้วยไง เออแล้วก็
บอกไงกินไปสักจานสองจานก็ชักจะอิ่มแล้วก็กิน น้ำเยอะๆตามเข้าไป เออ

แล้วก็จะมีโอกาสได้ทานหลายอย่างเนอะ
อะร้านเฉยชาเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ขอหยุดวันวันอาทิตย์นะฮะ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงยี่สิบสองนาฬิกาก็คือสี่ทุ่ม
อุดหนุนกันได้นะเขาบอกว่าร้านเนี่ยแซ่บชัวร์
ชื่อร้านเฉยชาแต่ว่ารสชาติอาหารนี้แซ่บแน่นอนไม่มีเฉยแน่นะ